ไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวเป็นยังไงบ้าง

ดีครับผมก็ได้แต่งชุดไทยแล้วก็ไปร่วมยินดีครับ

เตรียมตัวไงบ้างคะเพราะว่าพอมิวบอกว่าเออให้มา
เป็นแบบเพื่อนเจ้าสาวหน่อย ไม่เตรียมตัวเลยครับ แค่ตื่นตีห้าครับเพราะเมียบอกให้มาตีห้าครึ่งเราต้องมาแต่งหน้าก่อนอะไร

น่าจะใช่นะถ้าแบบเป็นชุดชุดแบบว่าดูเป็นธีมอะไรแบบนี้ใช่ครับ
เรามองว่าลุคที่เราแต่งมามันรู้สึกไงบ้างคะพี่ชาย ก็สมสม
สมเกียรติกับงานเขานะครับผมผมไม่ได้ทำอะไรผิดไปใช่ไหมฮะ

อันนั้นมันเสมอสม่ำเสมออยู่แล้ว ผมไม่รู้จะพูดว่าอะไร
ค่ะความหล่อมันแบบมันปิดบังไม่ได้จริงๆ นะพี่เนาะ มันปิดบังไม่ได้จริงเนาะความ หล่อของเรา เออค่ะ ไม่นี่ไกลมากครับ ใช่มันเห็นได้เรียกว่าเห็นได้ชัด ครับ วันนั้นถ่ายถ่ายเจ้าบ่าวไปได้กี่ซองนะ อะไรนะครับ ถ่ายเงินเจ้าบ่าวไปได้
ไม่ถ่ายเลยไม่ถ่ายเลยเพราะผมไม่รู้วันนั้น
ยืนเถียงกับคิดบีผมกั้นประตูฮะยืนเถียงกับคิดบีว่าคิดบีบอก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

เขาทำได้ดีเราก็เลยให้เขาร้องอีกเพลง มี sample หน่อยได้ไหมคะวันนั้นไม่ได้
เข้าไปในงาน ผมไม่ใช่เป็นแก๊งเพื่อนเจ้าบ่าวไงผมเป็นแก๊งเพื่อนเจ้าสาวผมต้อง คุณน่ะเต้นเลยมา

เป็นกันเหรอเป็นไหม จริงไหม เห็นเขา เป็น เป็นกันทั้งนั้นแหละ
อยากแต่งงานด้วยเหรอ ไม่ไม่ ตอนนี้แต่งงานกันหมดแล้ว

มาเมื่อไหร่ ถ้าอยาก รอบทิศทาง

แต่งแล้วแบบเราจะแต่งอะไรอย่างเงี้ยมันแปลกครับผม ยังยังยังครับผมอย่าไปยืนตรงนั้นมันพินคอ ตอนนี้เจอไหมคะ
ลำบากแล้ว ผมต้องหันไปตอบอย่างนี้ งานเราเพื่อนเจ้าบ่าว

น่าจะครับผม อืมคนก็ชมว่าแบบเพื่อนเพื่อนเจ้าสาวหล่อเราได้อ่านคอมเมนต์ได้เห็นบ้างไหมคะ นั้นน่าจะรู้

ตั้งแต่เดินเดินแก้ผ้าออกมาจากห้องน้ำก็อืม ได้อยู่ไม่ตก ได้อยู่นะ

อ๋อเขาให้พูดถึงหลายคนอะไรอย่างนี้แค่นั้นเอง

ว่าเราทำเหมือนใครได้บ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
หรอกคือเขาอยากให้ฝากเป็น
โดยเป็น character ต่างอะไรแบบนั้นแค่นั้น

หลังจากนี้ถ้าผมจะ cover เป็นพี่เบิร์ต
ผมไม่ไม่รู้อะไรเลย
ไม่ไม่ผมหลับอยู่ ตื่นก่อนครับ อะยังไงยังไง จริงเหรอ ครับ ผมไม่รู้เลยเลย คือผมผมไม่เขียน

ทำท่านี้ ผมนึกว่าอ๋อไอ้มดแดง
ซุปเปอร์วันมีเก้าครับ ไม่รู้ไม่เห็นเรื่องไม่รู้เรื่องเลย ครับผม ไม่รู้ไม่เห็นเลยเหรอ นี่สาบานต่อหน้าไฟได้ไหมคะ
ไปไหน ไฟนู่นนะคะ แต่เราพอทราบข่าว คือเรารู้มาก่อนแล้ว อากาศดีนะวันนี้ ตอนนี้รู้

ตอนนี้ทราบข่าวแล้วใช่ไหม ทราบข่าวแล้ว

คู่ครับ เออได้เจอทั้งคู่บ้างหรือยังคะพร้อมๆกันในช่วงนี้เออตอนมีข่าวเราตกใจไหมคะหรือว่าก็ มีกลิ่นกลิ่นอยู่แล้ว เออสะดุ้งโหยงอะไรอย่างเงี้ยพี่ซัน เออเออ ในช่วงนี้แหละฮะไม่ เคยไม่เคยไม่เคยครับผม ตกใจเพราะอะไรฮะ แบบหึอย่างเงี้ยเหรอ หึอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ได้ตกใจ
อะไรครับผมครับ ก็เลยไปแซวน้อง ไม่ได้แซวผมไปพิมพ์เรื่องอื่นไม่เกี่ยวกับเขาใช่ ไม่รู้ไม่รู้ ไม่ได้มาปรึกษา
ผมไม่ผมไม่เคยแซว เรื่องอื่นไม่แซวใครครับผมไม่เคยแซว ไม่เคยแซวใครเลยครับ ใช่ครับ ครับผมไม่รู้ไม่รู้หลับอยู่ เราไม่เคยแซวใครเลย โอเคค่ะ ได้ค่ะพี่
ไม่รู้ โอเค โอเค ขอบคุณค่ะ โอเคขอให้หลับก่อนขอให้หลับก่อน ให้หลับก่อนนะ ร้อนมากเลยอะ รู้ปะ แน่นๆกันไง ไม่
รบกวนทุก